ก่อนเข้าไปก็เจอคนนี้เนอะยืนอยู่

มีคนอยู่แถวนี้ออกมาพวกหนูเห็นเลยค่ะ พวกหนูพร้อมที่จะเห็นเลยค่ะ ออกมาเร็ว พบกันมูไนท์